คุณหนุ่มกัญชัยรับชมอยู่ในไลฟ์สด อืม

วันนี้ตอนนั้นก็มีอักษรย่อเกี่ยวกับดารา

พอพี่หนุ่มเข้ามาปุ๊บเหมือนเป็นสัญญาณอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่เห็นพี่หนุ่มเข้ามา

เรื่องอะไร คือ เอาง่าย

หิวแสงก็ได้วะอืม ตัวเองอะคุยกับเขาตลอด ไม่ได้หิวแสงหรอก
เพราะแม่เขารู้ตลอดเพราะเวลาเจอกันทุกวันอัปเดตเพราะว่าแม่เป็นคนที่คุยกับ
รักน้องคนนี้ด้วย ฉันรักเขาเออฉันแบบว่า
เป็นห่วงคือแบบเป็นพี่น้องกันมา คือแม้กระทั่งจะอ่านข่าวอะ ไอ้โม อีบ้า
คนคุณต้องโทรไปบอกแกเดี๋ยวฉันอ่านข่าวแกนะแกเปิดดูนะอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะพี่อย่าไปบอกเลยเขาคือฉันอะอยากให้เขาพักผ่อนให้ดีที่สุด
ครับ อ่า คือเรารู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง อย่างที่เล่าไปอักษรย่อเนี่ยก็ออกมาตลอด
แต่ตัวฉันเองอะรู้มาตลอดไม่ใช่ไม่รู้นะเว้ยถามว่าเพื่อนเพื่อนทุกคน
เพื่อนเพื่อนดาราทุกคนรู้หมด แต่ทุกคนต้องการประคองจิตใจของ อ่า
คือฮิวหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละประคองจิตใจของเขาคือมันจะต้อง
ไม่อยากให้มีอะไรไปกระทบอะเนาะ ใช่ครับ ถ้าสมมติแกจะต้องรู้ว่าเพื่อนแกจะต้องทำคีโมยี่สิบครั้งอะ
โอ้กำลังใจก็ต้องเยอะก็ต้องให้เต็ม มันไม่ควรจะมีอะไรกระทบกระเทือนมันเลย
ใช่เครียดก็ไม่ได้ด้วยนะ ครับ อืม ถูกต้องป่ะ คือไม่อยากมีอะไรกระทบกระเทือนมาเลย
ตัวมันเองก็ค่อนข้างจะต้องการพักผ่อน คือฉันก็คุยเป็นไงคือฉันก็ได้แต่บอกแก ฮะ
เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้ปรากฏ
โมงปรึกษาใครหรือยังปรึกกับตบปากให้นะเดี๋ยวก่อน จริงๆ คืออืมอืมอืม
พูดแล้วก็ลำบากใจครับ วันนี้ไอ้โมออกมาบอกว่าอ๋อมอักขพันธ์
พี่อ๋อมเป็นมะเร็ง ตรวจพบตั้งแต่ตุลาคมปีหกห้า มีชิ้นเนื้อสิบสองเซน
อยู่ข้างบนบริเวณหัวใจ แล้วก็ลามมาปอด ทำคีโมมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง
ครับ ตอนเนี้ยก็โอเค ชิ้นเนื้อมันเล็กลง คือตอนแรก ค่ะ อืม
ต้องยิงคีโมห้าหกครั้งเนี่ย อืม เล่าได้ไหมแองจี้ เล่าเนาะไหนๆมา
มาถึงนี้แล้วเนาะ เล่าเอาตามที่แม่ได้คุยกับอัปเดตกับอาการพี่เขา
คือตอนแรกอะวิธีที่การรักษาคือต้องผ่าออกแต่คราวนี้มันก็ต้องลุ้นว่า
การให้คีโมอะมันตอบรับตอบสนองหรือเปล่า คือคือคีโมมันจะทำให้เล็กลงป่ะ
ลงลูกมันจะต้องเล็กลงเพื่อที่จะผ่าตัดได้ครับปรากฏว่าอ๋อมอะ
กำลังใจมันดีมาตลอดต้องพูดว่ากำลังใจจากพี่น้องในวงการบันเทิงทุกคนเนี่ย
ส่งไปอะ กำลังใจมันดีมาตลอด แล้วก็คือแบบว่าฉันก็ไม่อยากจะบอกว่าพูดทำนองว่า ฮะ
เฮ้ยแบบว่าอ๋อมเป็นนะ เพราะไม่อยาก ไม่อยากให้อะไรไปกระทบจิตใจมันอะ
ไม่อยากให้น้องเครียด ครับ เข้าใจป่ะ คือตัวมันเองอะก็ไม่ได้ตัวเขาเองอะถูกไหม
ก็ไม่อยากให้ใครรู้ เพราะอยากให้แบบว่าจำไว้ตอนที่แบบไอ้อ๋อมแบบ สภาพดี อืม
อย่าลืมว่ามันเป็นพระเอกมาเป็นสิบสิบปีนะ ใช่เราทำงานหนักมาตลอดนะมด
ต่อครับ โอเคต่อนะฮะ คือปรากฏว่าตัวเองก็รู้มาตลอด
รู้อะไรไม่เอาก่อน คือก่อนหน้านี้อะก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหม
ที่บอกว่าพระเอกดังมีข่าวว่าป่วยหนักอาการซุด แต่วันนี้คือก็ไม่มีใครเฉลยว่าเป็นใคร
คนก็เดาไปเยอะอะ แต่วันนี้ไอ้โมเสือกไปเอ้ยขอโทษถ่ายละไอ้โมสารแหน่ไปเฉลยว่าเป็นอ๋อมอรรคพันธ์
ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยน้องอ๋อมเขามีภาพเข้าที่โรงพยาบาลใช่ไหมมีรูปแอดมิ ทอยู่ ใช่ที่ เขาลง เอง อ๋อที่เขาลงเองใช่ไหม คะ ไม่มันควรจะรักษาสิทธิส่วนบุคคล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

พูดคือผ่านการรับรองแล้วว่าตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้พักฟื้นอยู่เพราะว่าอย่างเราไปตามข่าวเมื่อก่อน
เวลาเข้าโรงพยาบาลหรือคลอดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เขาก็ต้องมีสเต็ปแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปแล้วมันไม่ตรงไง

เป็นโรคร้ายคนก็เดาโรคร้ายคือโรคอะไรเป็น บางคนเดาเป็นโรคอื่น
มันไม่ใช่ข่าวดาราเลิกกันดารามีเมียน้อยเนาะข่าวนี้เนาะ
อันนี้มันเกี่ยวกับความป่วยความเจ็บเนาะ
ข่าวดาราเลิกกันดารามีเมียน้อยมันก็ยังแบบสนุกสนานถูกต้องไหม
แต่อันเนี้ยมันเป็นความเจ็บของคนครับ
แล้วเขาอาจจะแบบคิดว่าอีกสักแป๊บนึง อืม
รอให้มันมีสัญญาณที่ดีหรือน้องแข็งแรง ฮะ
แล้วออกมาดีกว่าไหม นึกออกปะล่ะอันเนี้ย ออกมา ตอบทุกอย่างใช่หมด
ทุกคนก็แบบว่าแค่อยากจะรอผมพร้อมที่จะรับงานแล้วครับ

และคนสนิททุกคนใช่ไหมฉันอาจจะไม่ได้สนิทมาก
อืมแต่ก็รู้ไหมก็ คือให้กำลังใจกันมาตลอดนั่นแหละอืมครับผม
แต่วันนี้โมออกมาเปิดเผยถึงอาการของอ๋อมอักขพันธ์ ซึ่งอ๋อมอักขพันธ์เนี่ย
เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าใครติดตามละครช่องเจ็ดมาตลอดเนี่ยค่ะ
เขาอยู่หน้าจอช่องเจ็ดมาเป็นสิบสิบปีนะฮะ ก็คือเป็นพระเอก พระเอก
เป็นสิบปีเรากล้าพูดเลยว่าสิบสิบปีที่ไม่มีช่วงไหนที่เขาหายไปจากจอ
ใช่อาชีพหลักของเขาคือนักแสดงแบบนักแสดงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้วก็เหนื่อย แล้วก็วูบ ปรากฏไปตรวจปุ๊บรู้สึกเหนื่อย อืม
ก็ไปเจอ นะฮะตอนนั้นข่าวอักษรย่อนักข่าวทั้งหลายก็พยายามไปพูดถึง ค่ะ ครับ
จนอ๋อมเนี่ยเขาก็ออกมาพูดในไอจีว่าผมไม่สบายนะครับอืมหลังจากนั้นปุ๊บ
ก็มีการเปลี่ยนตัวละครของอ๋อมไปเพราะให้น้องเนี่ยพักผ่อนรักษาตัวไป
ตอนนั้นก็เป็นบิ๊กเอ็มใช่ไหมกับฟุก เกิก พลมาเล่นแทน จำได้ไหม อ่า ค่ะ ฟุกเกิกพล ถูกต้อง ใช่ครับ
นั่นแหละอ๋อมก็รักษาตัวมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกราสี่เดือนเต็ม อืม
เข้านอกออกในคือเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแหละ อืม
คือสิ่งที่วันนี้โมอามีนาออกมาพูดคืออ๋อมเป็นมะเร็ง มีชิ้นเนื้อขนาดสิบสองเซนติเมตร นะฮะ
อยู่ข้างบนบริเวณหัวใจ แล้วก็ลามมาที่ปอดทำคีโมมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง ครับ
ตอนนี้ชิ้นเนื้อเนี่ยเล็กลงแล้ว ล่าสุด เมื่อเช้า ก็คือเมื่อเช้าเนี่ย
ก็คือเมื่อเมื่อชิ้นเนื้อเล็กลงความหวังของเราคือความหวังของน้องเขาคือ
ผ่าตัดทิ้งซะ ก็คือผ่าชิ้นเนื้อร้ายออกก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด คือผ่ามันออกค่ะ
ถามว่ารู้ไหมรู้นะฮะตามก็ได้แค่ส่งกำลังใจโดยโทรไปให้กำลังใจ
ซึ่งพี่อ๋อมกำลังใจดีมากอืมแต่เขาไม่อยากแต่โมบอกว่ามันอยากไปเยี่ยมอืม
โมเขาไม่ให้ไปเยี่ยมอืมฉันเชื่อว่าไอ้อ๋อมไม่อยากให้ใครไปเยี่ยมอืม
หลังจากนี้ก็ตามโดสของคีโมที่หมอกำหนดไว้หลังจากผ่าออกมาแล้ว
ต้องดูว่าต้องทำคีโมอีกครั้งนะฮะโดยคีโมเขาเริ่มทำก่อนผ่าตัดเนี่ย
ห้าถึงหก ครั้งอันนี้โมบอกนะฮะหนูว่าพี่อ๋อมสู้มากจริงๆกับคีโมมาระยะหนึ่งแล้ว
เขาสู้จริงจริงนะคะครับเราก็บอกเขาเลยว่ารับโทรศัพท์ให้บ่อยบ่อยแล้วกันอืม
แล้วเราก็จะโทรไปหาบ่อยๆนะ แล้วก็รับรู้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ อืม อืม แล้ว
แล้วอย่างที่แม่คุยทุกแม่โทรกับเขาทุกวันไหมล่ะฉันไม่ฉันไม่คุยอยู่เลย
ฉันพิมพ์ไลน์อะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ก็คุยคุยไลน์กันบ่อย ก็คุยอะแหละ
คือ เวลาคุณป่วย เราก็ได้แต่ให้กำลังใจถูกต้องไหม
เออไม่ควรไปวุ่นวายกับเขาเยอะเราก็แค่แบบว่าเอ้ยมารยา
กูยังอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพอแล้ว ให้เขารู้
มึงมีอะไรมึงทักกูมามึงอะไรอย่างเงี้ย

ฉันว่าฉันโอเคแล้วเหมือนกันถ้าสมมุติฉันป่วย

ใช่นะครับ ก็ต้องให้กำลังใจ
ซึ่งก็เพิ่งจะผ่านวันเกิดน้องอ๋อมมา

รอให้เขามาประกาศให้พ่อแม่เขาประกาศไหม
อันนี้ถูกป่ะพ่อแม่ก็ประกาศแต่

ใจน้องนะขอให้ผ่าตัดเป็นการแบบผ่า

ผ่านไปแล้วปีชงปีเชิงทุกอย่างหมดไปแล้วไอ้อ๋อม

ตกที่พี่มดตลอดเลยนะข่าวนี้พี่มด เพราะคนก็คาดหวังว่า